ช่วยนักเรียนมห้าที่จังหวัดกระบี่หน่อยเพราะอะไร
กำลังช่วยชาวบ้านจับงูจงอางตัวใหญ่ค่ะคุณ
โอ้โห ไอ้หนูออกมาก่อน
ไอ้หนูไม่กลัวเหรอ
หนูไม่กลัวแล้วหนูจับด้วยลูก
โหนี่ค่ะน้องธนกรบุญมากหรือน้องโด่อายุสิบเจ็ดปี
นักเรียนชั้นมห้าโรงเรียนอมาตพาณิชนุกูล

อยู่ที่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองกระบี

โด โดไปจับจงอาง สามจุดห้า เมตรตัวยาวเนี่ย

นี่คืองูมันเข้าไปในสวนสละในพื้นที่หมู่๓
ตำบลบ้านกลางอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี
งูจงอางตัวนี้นอนขดอยู่ใต้ต้นสละเลย
พอเห็นน้องโด่ชูคอแพ้แม่เบี้ยคูใส่ฟ่อเลย
หลังจากนั้นน้องโด่มาพร้อมอุปกรณ์ไงคะ
ก็ใช้อุปกรณ์ในการจับงูเห็นไหม
และหลังจากนั้นก็เอาขาเนี่ยกดเห็นไหมเหยียบเหยียบไปส่วนบริเวณใกล้ๆหาง
แล้วก็จับได้สำเร็จนี่ก็นำงูใส่กระสอบ
ไปปล่อยในพื้นที่ห่างไกลชุมชนต่อไป
คุณดูดิแผ่แม่เบี้ยแบบเนี้ย เออ น่ากลัว
เจ้าของสวนบอกว่าตอนที่เดินไปใส่ปุ๋ยต้นสละในสวน
ไปเจองูตัวนี้มันนอนขดอยู่
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชา
มาช่วยจับแล้วบอกว่าเอ๊ะแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย

น้องโด่เป็นหนึ่งในอาสากู้ภัยค่ะ
นะคะเขาได้รับแจ้งขณะที่กำลังจะเดินทางกลับบ้าน
หลังจากสอบที่โรงเรียนเสร็จค่ะ
ก็เลยอาสาไปจับงูให้ที่สวนสละแห่งนี้
เนื่องจากว่าน้องเคยผ่านการอบรมจับงูพิษมาแล้ว

ผ่านการอบรมมาแล้วน้องรู้วิธีการในการจับงู
ว่าจับงูพิษเป็นยังไงแล้วก็มีความสามารถในการจับงูด้วย
เพราะฉะนั้นเด็กน้องหนูดูแล้ว

แต่น้องโด่เขาเป็นอาสาที่เคยผ่านการฝึกอบรมมาเป็นอย่างดี

ถูกต้องเป็นที่พึ่งของทุกคนได้